บางทีนะครับไม่ได้ทำแต่งานตัวเองเท่านั้น
แต่เป็นพลเมืองดีด้วยเหมือนเหตุการณ์นี้ครับ
เกิดอะไรขึ้นอะนี่รถหรูครับเมอร์ซีเดสฮะ

ผู้ชายข้างในอยู่ดีมาปั๊บ
หมดสติหมดสติหน้าซีดเลย
ส่องกระจกดูเอามือป้องกระจกดู
ท่าไม่ดีแล้วก็เลยรีบทุบกระจกฮะนะครับ
เปิดประตูช่วยเหลือครับคุณบอล

ขึ้นสะพานพระขนงปั๊บเห็นนะฮะ

เห็นพลเมืองดีแล้วก็เจ้าหน้าที่เขาลุมล้อมรถรถคันนี้อยู่
แล้วทุบกระจกรถเบอร์ซีเดสนะครับ

เนื่องจากนะครับไม่รู้สึกตัวแล้วชีพจรอ่อน

เอาโทรศัพท์ของคนขับรถคันนี้นะครับ

มีโรคประจำตัวแล้วน่าจะกำเริบ
กำเริบตอนขับรถมาพอดีครับ
คุณบอลก็นะครับเป็นพลเมืองดีรายเดอร์นะช่วยถ่ายคลิปเหตุการณ์ไว้
นะครับก็แยกตัวไปทำงานก็เลยไม่รู้ว่า
แต่เราขอให้ท่านปลอดภัยสุขภาพกลับมาแข็งแรงครับ